เหตุกันก่อนคุณผู้ชมครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นรถเก่งนะ
เขาโดนรถตัดหน้ารถเก่งก็เลยพลิกคว่ำ
แต่สิ่งที่มันตามมาหลายคนแปลกใจมันมีกระต่ายกับหมูเนี่ยตกออกมาเกลื่อนถนน
คำถามคือรถเก่งคันนี้เขาเอากระต่ายกับหมูมาทำไม
ไปดูภาพตอนที่กู้ภัยต้องไล่จับกระต่ายกับหมูก่อนครับ
นี่ครับนอกจากไปช่วยคนเจ็บจากรถนอกจากไปดูเรื่องของรถพลิกคว่ำแล้ว
ต้องไล่จับกระต่ายกับหมูมาใส่กรง
ใช่ค่ะแล้วตัวเล็กมากเลยนะคะกระต่ายที่อยู่ในกรง
ไปอยู่ในซอกเอาน้องหมูนี่หน้าโผล่มาตะก้ามันคงเล็กไป

คำถามคือเอาแล้วเจ้าหมูกับกระต่ายมันอยู่ในรถเก่งได้อย่างไร
คือรถคันนี้เขาพาหมูกับกระต่ายเนี่ยไปโชว์ตัวที่งานวัดอืมอ่า
นึกสภาพน้องชมพู่คุณผู้ชมไปงานวัดจะมีการป้อนนมหมู
ซื้ออาหารให้กระต่ายกินอ่าพอเสร็จปุ๊บเขาก็พากันกำลัง
จะกลับบ้านแต่รถเก่งคันนี้เขาบอกว่าเขาเจอรถแท็กซี่ตัดหน้า
ก็เลยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำเจ้าหมูกับกระต่ายก็เลยตกออกมาจากรถ
แล้วก็เนี่ยวิ่งไปตามถนนหนทางนะครับ
พลิกตะแคงคว่ำเละเทะแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
มันอยู่ในทางการก่อสร้างพอดีครับตรงนี้นะครับ
รถก็พังยับเยินไปชนกับแท่งปูนแท่งแบรีเออร์
รวมทั้งเขาเรียกว่าตรงแผงผ้าใบแนวกั้น
พื้นที่การก่อสร้างด้วยก็พังเสียหายกันไป
และอย่างที่บอกนะฮะกู้ภัยต้องไปไล่จับนะฮะ
กระต่ายสิบกว่าตัวหมูสองตัวเอาไปใส่ตะก้านะฮะ
มันก็วิ่งตะเลิศเปิดเปลืองกันไปก็ต้องเนี่ยฮะมุดตามซอกเนี่ยในไซส์ก่อสร้างอะนะ

ทีนี้เนี่ยนะฮะคนขับรถเก่งคือคุณรณชัยคล่องใจอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาก็บอกว่าโอ๊ยไปงานวัดกันมา
เป็นงานประจำปีของวัดบ่ออำเภอปากเกร็ด
ก็คือเอากระต่ายกับหมูไปออกงาน
น้องไปโชว์ตัวมาให้คนมาป้อนอาหาร
ระหว่างที่ขับรถกลับบ้านเดี๋ยวจะไปทางตำบลบางศรีเมืองจู่แท็กซี่ปาดหน้า
ก็เลยหักหลบอย่างกระทันหันครับ
รถก็เลยเสียหลักหมุนไปชนกับแท่งเบรีเออร์ตรงแนวก่อสร้างตรงนี้
รถก็เลยคว่ำเขาเนี่ยพยายามช่วยตัวเองก่อนคานคานคานออกมา
แต่กระต่ายกับหมูไงมันกระเด็นออกไปมันก็วิ่งตะเลิศเปิดเปลือง
โชคดีที่พลเมืองดีมาช่วยจับหลังจากนั้นกู้ภัยก็มาช่วย
ในการจับหมูกับกระต่ายใส่กงนะครับครบทุกตัวครับ
หลายคนก็แปลกใจว่าเอ๊รถพลิกคว่ำแบบนี้แล้วทำไมคนขับไม่เป็นอะไรเลย
ปลอดภัยด้วยนะ อ่าสภาพรถนี่คือพังเสียหายนะ ค่ะ
ทำไมคนขับไม่เป็นอะไรเลยนักข่าวเลยถามห้อยพระอะไร
เอาบูชาอะไรมาหรือเปล่ามีของขลังหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าโอ๊ย ผมศักยันต์หลวงพ่อเปิ่นเอาไว้ที่ข้อมือขวา
นี่แล้วก็ให้นักข่าวดูรอยสักนี่นี่นะฮะเป็นความโชคดีของเขา
เขาบอกว่าขับรถก็ต้องไม่ประมาทเนอะใช่ค่ะหลวงพ่อเปิ่นเองก็เหมือนมีความขึ้นชื่อ
โดดเด่นเรื่องของการปลุกเสกพระพุทธคุณต่างๆในส่วนของนครชัยศรีหลายคนก็จะนับถือกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องพุทธคุณหรือว่ารอยสักท่านจะด่งดังมาก
แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางพระนครปฐมด้วย
ไม่ไม่ใช่แค่ทำให้คนขับปลอดภัยนะเชื่อไหมกระต่ายกับหมูไม่เป็นอะไรเลย
แล้วไม่หนีด้วย ช่วยเหลือครบทุกตัวด้วยนะ เออแล้วก็ไม่ตายสักตัวด้วยนะ เออนะฮะ
แต่รถก็ยับเยินเนอะ ปลอดภัยทั้งคนแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์